ดูกันที่หลังเกมเมื่อวานนี้ครับศึกเกมอุ่นเครื่องระหว่าง
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องนะครับ
จะแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
แข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแต่ก่อนที่จะแข่งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักครับ

ต้องเลื่อนการแข่งขันจาก สิบเจ็ดนาฬิกาเป็น สิบแปดนาฬิกาครับ
ก็ระหว่างนั้นเองครับก็มีนักเตะครับก็ต้องลงมาวอร์มครับ
ตอนนี้มีช่วงบางช่วงที่ฝนได้หยุดลงไป
ไม่ว่าจะฝั่งสเปอร์หรือว่า เลสเตอร์ครับ

คือ สภาพ สนามมีน้ำขัง ลงมา แฮร์รี่ เคน นะคะ เดิน กลั
หลังจากที่ฝนตกลงมาค่อนข้างหนักนะครับ
ก็ หลังจากนั้นเองอะดูตรงนี้นะครับ
คือแปรบอลกับพื้นไม่ได้นะครับ
ต้องมาเดาะบอลเพื่อเป็นการวอร์มอัพ
เนี่ย เตะไปในบอลไม่ไปด้วยครับ

โดยเฉพาะภาวะน้ำท่วมขังบนพื้นสนามนะครับ
ภายใต้คำแนะนำของคณะผู้จัดการแข่งขัน

แล้วก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักกีฬานะครับ
สำหรับ หลังจากนี้เนี่ย ตั๋วเองเนี่ยฝ่ายจัดเองก็แจ้งนะครับ
เบื้องต้นคนที่ซื้อตั๋วที่หน้าสนาม

ส่วนผู้ที่ซื้อทางออนไลน์เนี่ยตอนนี้ยังรอการแจ้งความคืบหน้าอยู่นะครับ
สื่อดังของอังกฤษครับตีข่าวไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
ก็มีการเอาคอมเมนต์ของแฟนบอลทั้งสองทีม
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ก็ทำให้แฟนบอลต่างสงสัยว่า
ทำไมถึงเลือกมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย
ในช่วงฤดูฝนครับ
เนี่ยครับทำให้เกมไม่สามารถจะแข่งขันกันแข่งขันกันได้นะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยครับในฐานะผู้ดูแล ราชมังครับ

ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยกรทเองได้มีการเตรียมความพร้อม ไว้หมดแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับการยืนยันของทั้งสองทีมด้วย
ว่าสนามราชมังเนี่ยมีความพร้อมนะครับ
แต่เนื่องด้วยจากเหตุการณ์ฝนตกหนัก

ทำให้มีฝนตกอย่างหนักเป็นเวลานาน
จึง ไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้นะครับ

ก็ ขอร่วมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็ขออภัย
ในความไม่สะดวกในมาณที่นี้ด้วยนะครับ

แม้ว่าเกมนี้จะไม่ได้แข่งขันนะครับ

ก็มารอส่งนักกีฬาครับ
นี่ครับมารอแล้วก็มาให้กำลังใจ

บางคนไม่มีร่มก็ยอมตากฝนกันเลยทีเดียวนะครับ
เกมนี้เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ท่วมในสนามครับ

น้ำท่วมขังจนแฟนบอลทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย
ก็ดูสภาพเนี่ยก็ทุลักทุเลมากนะครับ
นอกสนามราชมังคลากีฬาสถาน
บางคนเนี่ยปีนแบรีเออร์หนีน้ำกันเลยนะครับ
หรือว่าบางคนก็เอาอิดมาวางเรียง
เพื่อให้เป็นทางเดินหนีน้ำกันไปนะครับ
น้าลิมครับวิรุณวิเชียนวัฒนชัยครับ
แฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยก็ไปดูด้วยนะครับ

สกรีนชื่อสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทย

บอกว่าเสียดายที่ถูกยกเลิกไปนะครับ
แล้วก็หวังว่าเจ้าแบงค์มีโอกาสจะได้เล่นกับเลสเตอร์ในอนาคตนะครับ

ปอสเตโคกูนะครับกุญสือของสเปอร์
ก็เผยหลังจากยกเลิกการแข่งขันว่า
รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้นำลูกทีมลงเล่นในเกมนี้นะครับ

ว่าจะได้กลับมาพบกับแฟนชาวไทยอีกครั้งนะครับ
ก็ยังมีควันหลงนะครับที่มีการชูเสื้อของไฮเลเคนนะครับ
แล้วก็สกรีนเนี่ยคือเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อของบาเยิร์นมิวนิก
แล้วก็สกรีนชื่อแฮริเคนต่อหน้าทางอังเก้กุนซือของสเปอร์นะครับ

ล่าสุดเนี่ยสเปอร์ได้มีการสั่งแบนนักข่าวจากเยอรมันนะครับ

เนี่ยครับไปชูเสื้อสุดท้ายโดนแบนครับ
เดี๋ยวเกมต่อไปสเปอร์เนี่ยจะบินไปสิงคโปร์เจอกับไลออนเอฟซีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ

มีข่าวว่าเดี๋ยว ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
เลสเตอร์ซิตี้จะเจอกับการท่าเรือนะครับ

เดี๋ยวรอการยืนยันและหลังจากนั้นวันที่สามสิบกรกฎาคมจะพบกับลิเวอร์พูลนะครับ